ส่วนความเคลื่อนไหวโซเชียลของคุณพิธาครับ
หลังจากเมื่อวานนี้แฟนของก้าวไกลก็ตกใจบอก
เลขาธิการก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์บอกว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่
วันนี้เจ้าตัวได้มีการโพสต์โซเชียลครับไปดูกันหน่อยครับ
เมื่อตอนช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
ภาพนี้เลยครับคุณผู้ชมพี่กระเต็นครับ
แล้วมีข้อความบอกว่าไม่ไม่มีผิดหวัง
มีแต่พลังงานแล้วก็มีอีโมจิเป็นรูปไฟสามดวงด้วยนะครับ
บ่ายสองโมงที่ผ่านมาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
หัวหน้าพักก้าวไกลโพสต์รูปภาพ

เป็นกำลังใจให้เพื่อนสสติดแฮชแท็กก้าวไกล
ทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามา
ผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับ
แล้วก็เป็นรูปภาพที่คุณพิธานั้นยืนอยู่ท่ามกลาง

ก่อนที่จะมีการจัดเลือกตั้งเมื่อตอนช่วงก่อน สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา

หลังจากเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็แถลง

จะขอเดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อไปเสนอแคนดิเดตนายกชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
และมีคำสั่งสารรัฐมนูลในวันนี้นะครับ
บอกว่าขอเลื่อนพิจารณาคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องมา
ก็เดี๋ยวน่าจะชัดเจน สิบหก สิงหาคม
ชาวเน็ตชาวโซเชียลหลายคนเข้าไปแสดงความเห็น
ไปส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากนะครับ
เพราะว่านี่คือความเคลื่อนไหวหลังจากที่คุณพิธาแจ้งว่าตัวเองป่วย
แล้วเมื่อวานนี้เพิ่งมารู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะครับ